ก็มีคือมันมีข่าวออกมา
ใช่ว่าเฮียบอยบอยปกรณ์เนี่ยตามจีบเต้ยอยู่
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยบอยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้โสดด้วย
ก็เลยมีข่าวว่าไปตามจีบแต่จริงสนิทกันจริง
ไม่ได้ตามจีบสนิทกันเฉยเดี๋ยวไปฟังเฮียบอยพูดดูสิคะว่าจีบหรือไม่จีบ

เราเป็นพี่น้องกันคือเราสนิทกันมานานอยู่แล้วนะครับ
จริงทั้งผมเต้ยอเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เจอกันสนิทกันมานานนะครับผม
ผมก็คุยกันเหมือนเดิมแหละเจออยู่ที่กองก็เล่นกันปกติอะไรอย่างนี้
แต่ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ว่าพอคนนึงมีข่าวว่าโสดก็จะต้องโดนจับคู่กับอีกคนนึงซึ่งทำงานด้วยกัน
แต่ก็ขำมากกว่าก็ พอโดนถามก็ไปคุยกับเต้ยพอเต้ยโดนถามก็มาคุยกัน
ไม่กลัวเลยครับเหมือนเดิมเราก็ยังเล่นกันเหมือนเดิมครับ
ไม่มีฮะ ไม่มีปัญหาหรือว่าไม่มีสาวใกล้ตัว ไม่มีครับไม่มีโสดโสด
เอาเฮียบอยยืนยันแล้วว่าโสดนะคะไม่มีไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นโสดสนิทแน่นอน
จากนี้เรามาอัปเดตเรื่องธุรกิจใหม่ของเฮียบอยกันบ้างดีกว่าเป็นธุรกิจร้านน้ำปั่นเปิดใหม่
บอยบอกว่าตอนนี้ราบรื่นดีนะคะแล้วก็ไม่หวั่นที่คนจะเอาไปเปรียบเทียบกับธุรกิจเดิมอย่างปาร์ตี้แลนด์ด้วยนะคะที่ปิดตัวไปก่อนหน้านี้

คล้ายครับอันนั้นเป็นเน้นเป็น frozen yogurt ครับอันนี้เน้นเป็นมะม่วงเหมือนมะม่วงน้ำปั่น
Mango นี่มันเป็นเรียกว่าอะไรเป็นโปรเจกต์ที่เราคิดกันมานานแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งแบบได้จังหวะพอเหมาะพอดีเป็นจังหวะโอกาสมากกว่า
เดี๋ยวต่อไปดิฉันจะเรียกว่าเท่าแก่บอย
คือบอยเนี่ยไม่ได้จีบนะเคลียร์กันแล้วนะกับเต้ยเพราะว่าเต้ยเนี่ยบ้านไม่ได้อยู่แถวอโศก

ไม่ได้อยู่แถวตึกอะไรโอ๊ยพูดไม่ได้แล้ว ไม่อยู่

ไม่ใช่บอยเพื่อนพี่บอย

บอยบอกว่าโสดเข้าใจป่ะ

คราวหน้าก็ชวนเต้ยไปกินน้ำปั่นบ้างอะไรบ้างเนาะ